สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่ ใหม่อยู่ไหน สด อะไรวะ ให้เยอะ ยังไงเนี่ย ทางนี้สิให้เยอะ เอาละเอาละเอาละ ใหม่ ทำไม เอาใหม่ไหม
วันนี้มากันพร้อมกับวันที่มลพิษเขาบอกว่าเต็มรูปแบบนะ มลพิษถูกต้อง ถูกต้อง มาก
มลพิษเต็มรูปแบบจริงๆวันนี้อย่างไรก็แล้วแต่ที่ปิดจมูกไม่ใช่ไปซื้อแบบว่าปิด ทั่วไป นะฮะมันจะมีเฉพาะของเขาด้วยเหมือนกัน ไม่ ได้นะมันต้องมีไอ้อย่างเงี้ยมันมีไอ้อืม
เนี่ยลูลู นะครับเอาไปข่าวแรกวันนี้นะครับ ผัวพาเมียซิ่งกระบะแหกด่านหนี ห้าสิบ กิโลเมตรตำรวจ สามสิบ นายล่าระทึก

ทำไมกล้าทำล่ะ

ทำไมกล้าทำ ติดไมค์หรือยังไมค์อะ

อาจจะต้องอยู่ข้างหน้าไม่ใช่เหรอ ว้าวคุณแม่ เอายังหนึ่ง ค่ะ ต้องหมุนยังไง
ไปข่าวแรกวันนี้ไปข่าวแรกวันนี้นะครับ
สามีนะครับพาเมียเนี่ยซิ่งกระบะแหกด่านหนีห้าสิบกิโลเมตรนะครับ
ตำรวจสามสิบนายล่าระทึกบอกว่าไม่มีใบขับขี่

หนังสือพิมพ์ใต้สันติศุกร์
ไปยังไม่ได้หวีอะไรเลยเนี่ยวิ่งมา

ได้มีการแพร่คลิปวิดีโอความยาวประมาณสี่นาทีนะครับ
กับเหตุการณ์เจ้าหน้าที่ตำรวจขับรถไล่ล่ารถกระบะแหกด่านตรวจบริเวณ
ถนนสายหนองค้อศรีราชานะครับ
หน้าสำนักงานชลประธานหนองค้ออำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะครับ
โดยใช้เวลาในการไล่ล่ากว่าหนึ่งชั่วโมงครับ
จากเจ้าหน้าที่นะฮะกว่าสามสิบนายของทั้งโรงพักสนของ
สพนขามที่ศรีราชาครับ
ทั้งนี้ครับเจ้าหน้าที่ทำการยิงสกัดที่ยางรถนั้น

ก่อนที่จะไปจนมุมด้วยการขับปาดหน้า
ทราบชื่อภายหลังครับชื่อนายนเรศ
หิมานนท์อายุ ยี่สิบแปด ปี
แฟนสาวที่นั่งมาด้วยคือนางสาวธัญญาคำศรีอายุยี่สิบหกปีนะครับ
จากการสอบถามครับนายนเรศนะครับ

เพราะว่าจริงไม่มีอะไรเลย

โถไอ้เปรตเอ้ย
เห็นตำรวจอยู่ก็เลยตกใจก็เลยขับรถหนี

บอกให้นายนเรศหยุดรถแล้วก็ไม่ต้องขับหนีแล้ว

เพราะว่าไม่มีใบขับขี่ก็เลยกลัวถูกจับ
ทั้งนี้จากการตรวจสอบภายในรถไม่พบสิ่งผิดกฎหมายอะไรเลย
นะครับแล้วก็จะมีการควบคุมตัวไปตรวจหาสารเสพติดต่อไปนะครับ

ขับรถหลบหนีการจับกลุ่มของเจ้าหน้าที่
และไม่มีใบอนุญาตขับขี่รถยนต์ครับ
นางไม่นางคงตกใจเพราะว่า ใช่เพราะว่าเขามีการแชร์กันเยอะขึ้น เท่านั้นเอง
ว่าถ้าสมมุติไม่แบบใบขับขี่อาจจะต้องโดนโดนปรับอะไรอย่างนี้

กลัวหรือเมาหรือเปล่าก็ไม่รู้ใช่ไหมพี่
ไม่เมาไม่เมาไม่มีอะไรเลย ก็กลัวเฉยๆกลัวตำรวจจับ ไม่มีใบขับขี่ ทำไมอะ ไม่มีสารเสพติดด้วย ไม่มีใบขับขี่
เดียวคือกลัวตำรวจจะจับเรื่องไม่มีใบขับขี่แค่นั้นเอง
ตอนตอนตำรวจตามคันสองคันก็คงแบบเริ่มใจเสีย
อายุ อายุยี่สิบหก ช่วยดูนะครับ ใครทำอะไรเราหนุ่มใจเย็น
อายุ๒๖ปี

นี่ก็ดูสิในรถก็ยังมีตุ๊กตุ๋นตุ๊กตาพี่หนุ่ม

เขาพยายามหาพยายามคือตำรวจพยายามหา
ยาเสพติดหรืออะไรก็หาไม่เจอ
ไม่ไม่ไม่เลขอันนี้ฉันสงสัยเอาจริงนะ
บางคนมองแล้วก็สงสารเขาเนาะว่า
ที่จริงแล้วถ้าสมมุติเขาไม่หนีอะ
เขาไม่หนีขนาดนี้เขาคงจะแบบว่า อืมเนอะ
อีกหนึ่งเรื่องครับมันมีรายงานมาจากเฟซบุ๊คครับ
ปีใหม่สิรินภา
โพสต์ภาพส้มตำจานส้มตำธรรมดาธรรมดา

เป็นภาพจานส้มตำที่มีจิ้งจกคุณ ที่มีจิ้งจกเนี่ยของร้านอาหารอีสานแห่งหนึ่ง
ลงในกลุ่มรวมพลคนหมุย
โดยอ้างว่าอร่อยสมราคาจริง
แต่จิ้งจกมันอาจจะตกมาตอนไหนก็ได้หรือเปล่า
แต่ที่สำคัญเนี่ยเขาบอกอร่อยสมราคาแต่ไม่ได้ตังค์
พี่รอบสองแน่กินจนจะหมด

แทบร้อง มีแฮชแท็กด้วยนะฮะปูปลาร้าจิ้งจกนะแล้วก็เออ ดีนะที่เป็นจิ้งจก
มีแฮชแท็กอีกชาติตราบนะฮะไม่ต้องขอโทษไม่ต้องชดเชยอะไร
ไม่ได้หญิงหรืองอนอะไรนะคะแต่ครั้งต่อไปลูกค้าคนอื่นคงไม่อยากกินจิ้งจก
เป็นแน่แท้นี่เรื่องราวเป็นอย่างนี้เกิดขึ้นมา ดีนะที่เป็นจิ้งจก
โดยมีทั้งฝ่ายที่ตั้งข้อสังเกตว่าหากจิ้งจกหล่นไปในคุก
เมื่อตำแล้วหางจิ้งจกมันจะต้องขาดสิ

ไม้ตีผิก เขาก็เรียกว่าสักกระเบือกันไม่ใช่เหรอ
ไม่นั่น เขาเรียกสากนะ
เขาเรียกว่าสากนี่แหละอะไรก็แล้วแต่เนี่ย

มันตายหรือเปล่าก่อนเถอะ ใช่ไหมล่ะ ถ้ามันยังไม่ตายก็แสดงว่ามันเพิ่งตกมา แต่ถ้าสมมติไม่รู้มันตาย ไม่แต่ถ้าเกิดอยู่ในส้มตำ
ก็ต้องตำจนละเอียดไปแล้วมั้ง ใช่ไหมล่ะพี่มันจะอยู่เป็นตัว
ครบขนาดนี้เหรอ ไม่แต่เวลาถ้าตอนกินเนี่ยมันก็ต้องดิ้นดุกดิกดิทำไม
ไม่ดิ้นอะเออนี่มันจนกินจะหมดอยู่แล้วอะ เขาบอกว่าเขากินจนจะหมดอยู่แล้ว
เขาก็นึกว่าอันนี้อาจจะเป็นเส้นมะละกอหรือเป็นแบบว่ากุ้งเนอะ
ในที่สุด เป็นเท้าปูใช่ไหมเขี่ยไปเขี่ยมาปรากฏว่ากลายเป็น เท้าปูไง
จิ้งจกอยู่ในส้มตำปลาร้า ถึงจะงั้นก็ ก็กลัวสกปรกเหมือนกัน
จะมันจะไม่สกปรกก็กลัวสกปรกเรื่องนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ
ที่ตอนนี้เนี่ยเขาเอาจริงเอาจังกันมากๆเลยทีเดียวสำหรับ
พวกคุณเนี่ยอ้วนขึ้นมาได้ เมื่อวานนี้นะคะวันที่เก้ามกราคมเนี่ยนะปีนี้
แหละค่ะนายแพทย์ปิยะสกลสกลสัตยาธรเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวง
สาธารณสุขเนี่ยก็ได้เปิดเผยว่านะคะหลังจากที่กระทรวงสาธารณสุข
ได้ออกประกาศกระทรวงสาธารณสุขเขาบอกอย่างนี้นะคะว่าเรื่อง
กำหนดอาหารที่ห้ามผลิตนำเข้าหรือว่าจำหน่ายเนี่ยนะคะซึ่งกำหนด
ให้น้ำมันที่ผ่านกระบวนการเติมไฮโดรเจนบางส่วน
แล้วก็อาหารที่มีน้ำมันที่ผ่านกระบวนการเติมไฮโดรเจนบางส่วน
เป็นส่วนประกอบเป็นอาหารที่ห้ามผลิตห้ามนำเข้าหรือว่าจำหน่ายค่ะ
ก็มีผลใช้บังคับตั้งแต่วันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยนะคะ
เพื่อที่จะคุ้มครองสุขภาพของคนไทย
แล้วก็ลดความเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจแล้วก็ หลอดเลือดค่ะ
โดยกฎหมายฉบับนี้เนี่ยนะคะเขาบอกไว้อย่างนี้เลยนะคะ
ว่าสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาออยอย่างที่เรารู้จักนี่แหละ
ก็ได้เตรียมความพร้อมแล้วนะกับผู้ประกอบการ
ทั้งผู้ผลิตผู้นำเข้าแล้วก็ผู้จำหน่ายอย่างเต็มที่
เพื่อที่จะสร้างความเข้าใจอันแรกต้องสร้างความเข้าใจก่อนนะ
และต่อมาก็สามารถจะปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎหมาย
หลังจากที่ประกาศเอาไว้แล้วเรียบร้อย
ตอนนี้เนี่ยนะฮะผู้ประกอบการเนี่ย
ต้องไปสื่อสารกับชาวบ้านจะสื่อสารยังไงว่าไอเนี้ยมันขายไม่ได้แล้วนะไอเนี้ยมันทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมแองจี้เธอกลับบ้านไปเธอกินไหมเออซาลาเปาทอดเออปลาต้องโกะทอดตอนกลางคืน ต้องกิน ปลาต้องโกะตอนเช้าก็กิน นั่นแหละเช้ามาก็เอาละ trans fat เลย ขนมปังขนมปังอะถ้าสมมติ แต่ถามว่าเดี๋ยวนี้บางร้านพอเขาเขาเขียนขึ้นเลยว่าไม่มี trans

มันอยู่คู่กับสังคมไทยมานมนานเหลือเกิน

ต่อไปนี้ถ้าเขาจะไม่มีให้ผู้ผลิตมาขายแล้ว

ต่อไปนี้เนี่ยเอาอย่างนี้นะคุณจะไปบอกกับคนที่ขายเนี่ยก็คงจะไม่ได้
เขาถึงได้บอกผู้ผลิตและผู้จำหน่าย
คุณจะต้องไปจัดการเปลี่ยนที่ไม่มีแบบว่าให้
โตรเจนเป็น trans fat อันนี้เข้าใจคำ นี้ไหมก็ขายน้ำมันพืชธรรมดาที่ไม่ผ่านไฮโดรเจน แค่ นั้นเองเพราะว่าคุณอย่าลืมนะอย่างอีอีอีอีอี trans fat น้ำมันพวกนี้นะมันทอดซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมาเนี่ยกว่าจะกินเนี่ยนะอีพวกที่ตื่นตีห้ายังใหม่ๆใช่ไหม อีพวกตื่นแปดโมงนั่นน่ะกินของแบบว่ามะเร็ง อืม อืม อืม มะเร็งหมดเลย ทั้งนั้นน่ะ เออถึงบอกว่าอันตราย
เขาจึงไม่ต้องไปพูดกับผู้จำหน่ายก่อนเป็นอันดับที่หนึ่งทำความเข้าใจ
อย่าไปใช้ทั้งวันต้องเปลี่ยน ต้องเปลี่ยนต่อไปนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าเป็นน้ำมันที่ไม่ใช่ทราน
น้ำมันลูกชงลูกชิ้นอะไรก็ว่ากันไป ถ้าไม่ทำนะเขาจะมีมาตรการอย่างนี้เลยนะ
มีการจำคุกเนี่ยนะฮะตั้งแต่หกเดือนถึงสองปีแล้วก็ปรับ ห้าพัน บาทจนถึง สองหมื่น บาทตามพรบอาหารพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองกันเลยทีเดียวดังนั้นเนี่ยถ้าสมมติได้อย่างนี้นะถ้าสม
คุณผู้ชมนะไปพบคุณสามารถที่จะแจ้งด่วนได้เลยนะฮะที่อย.เลยนะเบอร์นี้หนึ่ง
ไปแจ้งกับเขาได้เลยอันนี้นะมันต้องช่วยเหลือช่วยเหลือกันร่วมกัน มันทำไปเพราะตัวของ
คุณเองทั้งสิ้นมันไม่ได้ทำไปเพราะใครทั้งสิ้นทำไปเพราะตัวเรานะ
รียกว่านอยเลยล่ะเนาะ ไม่ใช่ไม่มีบัตรใบขับขี่ตัวเองมีความผิดอยู่แล้ว ตอน
มาเดี๋ยวกลับมา
จริงแล้วมันเป็นเรื่องเป็นราวที่ชาวกรุงเนี่ยพากันฮือฮากัน
พอสมควรหลังจากที่มีภาพรถเก๋งสีขาวเนี่ย
จอดหน้าโรงเรียนแห่งหนึ่งบริเวณถนนเพชรบุรี

ถูกพ่นสเปรย์สีแดงที่ตัวรถนะ
แล้วคาดว่าเป็นฝีมือของเมียหลวงพ่นสีเพื่อประจานเมียน้อย นี่โดยเขา เมียน้อย
แบบว่าระบุข้อความรถใครขอรับโดนซะแล้วเมียหลวงพี่โหดจังขอรับ
เขาพัดนี่เห็นไหมนี่นี่ไร้แล้วก็ว่ามี ยาง แล้วก็ตำรวจยังต้องถ่ายรูปอะแองจี้ แล้ว มียางรถยนต์ไง เออ คุณแม่แล้วก็อย่างอย่างนี้มามาขับในท้องถนนได้ด้วยเหรอคุณแม่ ก็จริงชีวิตจริงใครจะขับจริงๆเขาโปรโมทละค ร โปรโมท ละครเนี่ย ก็นั่นแหละคุณแม่แล้ว แม่คอยแบบว่าโปรโมทละครก็ขับได้เหรอคุณแม่ก็นี่อะถ้าไม่โปรโมทละครเขาจะขับ
เหรอ อะถูกไหมล่ะ นี่ อาบน้ำเขายังขับให้ดูได้เลย เออ โอ้ ถูกไหมล่ะ ทุกวันนี้ก็คือเอาง่าย อันนี้แค่เขียน
ยังมีอย่างที่บอกว่าคันนี้ก็ขับไปทั่วกรุงเทพเผยให้เห็นคำด่ารอบตัว
มีทั้งไร้ยางอายเมียน้อยเมียน้อยแย่งผัวชาวบ้านรถเมียน้อย
จนหลายคนยังไม่เข้าใจว่าไอ้สีที่พ่นไปรอบคันขนาด
ทำไมเขาถึงกล้าขับทั่วกรุงเทพ
ซึ่งคาดว่าบางคนก็โอ้โหจินตนาการกันใหญ่ในแองจี้
ว่าเจ้าของรถคงมีความจำเป็นจริงนั่นแหละ
เขาบอกว่าการประจานเมียน้อยนั้นน่ะ

เพราะว่าไปทำลายทรัพย์สินของเขา
แล้วก็อาจจะผิดฐานหมินประมาทอีกด้วย

ตอนนั้นจำไม่ได้เหรอนาวินต้าที่โดนกรีดรถจำได้ไหม

เขาชอบแย่งรถกันคุณแม่เขาไม่แย่งอย่างอื่นล่ะ

ตบปากนะ เดี๋ยวคุณจะต้องถูกด่านะคุณไปลื้อฟื้นเรื่องเก่าๆนะ
วันนั้นยังเจอคู่กรณีเลยนั่งกินข้าวด้วยกันด้วย
ยี่สิบห้า อันนี้ใช่ไหม ก็ใช่อะเด็
ช่องที่คุณทำอยู่ใช่ไหม ใช่

ฉันก็ไม่รู้ก็เพิ่งรู้มาตอนที่เขาทำละครเนี่ยแหละ นะ อืมอืม อืมอ๋อ

ตำรวจนะครับย่องรวบนักพนัน
นึกว่าวงไพ่สุดท้ายแล้วไม่ใช่นะ

ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งครับได้มีการโพสต์คลิปเหตุการณ์สุดฮา
โดยเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
ขณะที่กำลังตั้งวงเล่นเกมเศรษฐีครับ
เกมเศรษฐีที่เหมือนที่เมื่อก่อนเราเล่น

มีตำรวจนอกเครื่องแบบสองนายเดินเข้ามาเพื่อตรวจค้น

ทำเอาตกใจกันทั้งวงเลย
พร้อมอธิบายกับตำรวจว่ามันคือเกมเศรษฐีไม่ได้วงใบ
ปรากฏว่าตำรวจเขาเดินไปตรวจเนี่ยนะฮะ
ระยะใกล้ยิ่งชัดเจนว่าทั้งหมดมันคือเกมเศรษฐีนะครับ

มั่วสุมกันเล่นวง เขาไม่เห็นแกก็เห็นนั่งเป็นวงอะ
อาจจะคีกตอนโยนลูกเตาเฉยว่าแบบจะลงไหมอะไรอย่างนี้
ไม่แต่นี่เขาท่านแบบหน้าแตกเขาเล่นเกมเศรษฐีกันอยู่

หรืออาจจะมีคนแจ้งหรือเปล่า อาจจะเสียงดังตอนโยนลูกเต๋า โอ้ยไอ้เรื่องแจ้งนี่เป็นโดนประจำเลย พอมีสาย
เสียมันโมโหมันก็เดินออกจากบ้านไปใช่ไหมมันก็ไปแจ้งตำรวจตำรวจมาเอาเรตนรก เลยโดนกับเขาด้วยเลย อีกเรื่องหนึ่งนะคะเอา ไปเรื่องต่อไป

อีกไม่กี่วันนี้ก็เรียกว่าเป็นวันเด็ก
แห่งชาติค่ะเราก็จะมีเรื่องราวดีๆมีงานดีๆนะคะ
มาบอกกับคุณผู้ชมอยากจะให้ชวนน้องหนูไปเที่ยวกันนะคะ
จะเป็นงานอะไรจัดกันที่ไหนอ้าวน้องรถเมย์เขาจะพาไปจ้าไป
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมนี่ก็ใกล้ถึงงานวันเด็กแห่งชาติแล้วนะคะ
วันนี้ก็เลยขอเอาใจน้องๆหนูๆด้วยการพามาที่งานนี่เลย
ได้ผนึกกำลังขึ้นมาเพื่อจะสร้างประสบการณ์แห่งความสุข
ให้กับน้องหนูเนื่องในวันเด็กแห่งชาตินี่แหละค่ะ
ข้างในงานจะมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวพาไปชมค่ะมาเลย
ซึ่งถือว่าโอกาสนี้ก็ฉลองครบรอบ หกสิบ ปีสุดยิ่งใหญ่อลังการเสมือนจริงเลย
พร้อมด้วยสีสันขบวนพาเรทในธีมสนุกสนาน
คุณจะได้พบกับความมหัศจรรย์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นที่ไหนมาก่อนในโลกนี้
ภายใต้คอนเซปต์งานวัดและการละเล่นไทยมากกว่า สิบสอง แบบด้วยกันค่ะ
โดยใช้บริกกว่า ห้าแสน ชิ้นไม่ว่าจะเป็นซุ้มยิงปืนจุกน้ำปลา
บ้านผีสิง เวทีสาวรำวง เจดีไซน์และชิงช้าสวรรค์
แบบ สี่ วันที่จะแจกฟรีให้กับเด็กๆนะคะวันละ สองพัน ชิ้น
น่าไปเที่ยวมากเลย เลโก้เนี่ยมันทำ

แบบได้เยอะมากเยอะมากเลยทีเดียว
สมมุติว่าบางชุดที่เขาออกมาแบบเนี้ยแล้วคุณเก็บเอาไว้ใช่แต่
คุณต้องเก็บทั้งกล่องนะ คือเก็บทั้งกล่องแล้วกล่องก็ต้องอยู่ในสภาพที่ดีอะ อ่า
สมมุติว่าวันนี้คุณซื้อ ห้าพัน บาท
เชื่อมาว่าไม่แน่เนี่ยอีกประมาณแค่ปีหนึ่งหรือปีนิดๆอะไรเงี้ยมันขึ้นไป
ใช่เพราะว่ามันจะกลายเป็นแบบของหายากอะไรอย่างนี้ในแบบในรุ่นนั้นอะไรอย่างนี้
มันก็เหมือนกับของเล่นทั่วไปด้วยใช่ไหม บาร์บี้ก็เหมือนกัน ตอนเนี้ย
เป็นเรือสีดำสีขาวสีอะไรอย่างเงี้ยราคาก็จะไปนู่นสามหมื่นห้าไปอะไรอย่างเงี้
บางทีเนี่ยไอ้ลี่เขาบอกว่ายิ่งรุ่นเก่ามากสมัยที่พวกเราเล่นกันปี
ถ้าเก็บกล่องไว้บางชุดเป็นแสนแล้วจริงเหรอพี่หนุ่ม
ก็ก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ไม่รู้แต่ว่าที่แน่เป็นหมื่นเคยเห็น

แต่ว่ากล่องเนี่ยคือต้องเก็บไว้ในสภาพที่ดีอย่าเอาไปทำให้มันยับอะไรอย่างนี้

เพราะฉะนั้นการมันเป็น

มันเกี่ยวอะไรกันแอร์เมสยังต้องเก็บกล่อง
มันราคาได้ยังไงมีครบ

กับว่าที่แฟนอ้ำพัชราภาเขาเป็นพี่น้องกันนะ
หลายคนก็ไม่รู้ว่านามสกุลพรประพาที่จริงก็มีแฟนเป็นดาราหลายคนเหมือนกันแล้วนะเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังฮะ
แต่ไม่เพิ่งมาลงรูปคู่รูปอะไรเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ย

คิดเอาเองอยู่ในลักษณะคิดเอาเอง

นี่อายุขนาดนี้แล้วเนอะ

ฉันอายุเยอะมากแล้ว เปิดไหม ไม่เปิดไหมล่ะ

ก็ไม่เปิดแล้วไปเที่ยวบอกคนอื่นเขาเนี่ยอายุเท่าไหร่ เห็นไหม

ในนี้จะได้รู้ นี่ หกสิบเปิดไหมเธอ ถามที่เปิดไหมเนี่ย

เมื่อวานฉันได้เงินจากเธอนางอย่าไปว่านาง

ฉันไม่ได้ให้เงินอย่างนี้เขาไปตอบคำ

คนเดียวที่แบบว่ามีแฟนเด็กแล้วผู้ชายมาติดเยอะ

ทำไมคุณแม่ไม่เล่าตอนที่ให้พี่บุ๊กโกะไปล่อ
ซื้อเด็กผู้ชายที่สนามบาสล่ะ ตบปาก แล้ว
ตกแหนด้วยและตกแหน เออนี่นางก็
ของอ้ำพัชราภาถูกชาวเน็ตคอมเมนต์แซวกระหน่ำว่าเป็นคู่สะใภ้ซุปตา โดยเฉพาะอย่างยิ่งคู่ของวุ้นเส้นกับนายเนี่ยเปิดตัวอย่างเป็นทางการโดย
คุณไอ้อ้ำไปถามวุ้นเส้น
ไม่กล้าพูดถึงพี่ชายเลยค่ะ

ถ้าเกิดเขาดีเราก็ดีใจคือ
ไม่รู้พูดได้หรือเปล่าถามว่าเคยเจอกับเขาไหมก็เคยเจอ
กันอยู่ค่ะเพราะเราอยู่ในแก๊งที่รู้จักกันมานานส่วนพี่
อ้ำเขาก็น่ารักอยู่แล้วส่วนที่โดนแซวว่าคู่สะพ้ายซุปตา
คือจะบอกว่าใช้คำน่ากลัวมากนะอย่างที่บอกว่าวุ้นตอบแทนเขา
ไม่ได้จริงถ้าหากมันดีวุ้นก็ดีใจด้วยแต่สำหรับเราก็ค่อย
เขาเด็กกว่าวุ้นไอ้วุ้นมาบอกชีวิตมันก็ไม่เคย ไม่เขาคบกันมานานอยู่แล้ว เด็กกว่าดีไหมล่ะถ้า
ก็นี่มึงแวงตลอดเลยนะอีเวน เขาบอกมันเป็นช่วงปีใหม่แล้วคนถามทำไมเอารูปมาเปิดตัวกันหรือเปล่าบอกมันเป็นช่วงปีใหม่ก็เลยเอามาโพสต์เนาะก็แค่นั้นเอง เป็นภาพแรก
ในรอบสองปีนะเนี่ย เออนะอะโอเคเรื่องนี้สิฉันไม่รู้เรื่องเลยนะ
ก็ชื่ออะไรนัทพรเองตระกูล เป็นลูกพี่ลูกน้องกับพี่เป๊กพี่เป๊กสัญชัย

นี่ก็เรียกได้ว่าได้เข้าพิธีรับประทานน้ำสัง
จากพระอริยวงศาขตยาน
สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังคปรินายกนะคะ
ไปเมื่อวันอะไรนะ
ซึ่งวันพรุ่งนี้นะวันที่สิบเอ็ดใช่ไหมคะ

แต่ล่าสุดเขาก็ได้มีการนำเอาเอ่อ
เป็นอัลตราซาวน์ของลูกออกมาโชว์แล้ว
ชูมืออย่างนี้ไม่รู้แต่ว่าชื่อว่าพาลัน
รอเรือไม่กัดเหมือนกับพาวิ่งอะ
พาไปวิ่งอะ นี่นี่นี่นี่นี่นี่นี่ พาพาวิ่ง

ก็คือเป็นไอ้แท็กนี่เหรอ เออดารารวมกันเกลียด
ผมขอให้คุณเรียกเขาว่าคุณแท็กฮะ ทำไม เขาเป็น ทำไมอยู่ดีเธอเป็นโรค
รีบออกมานะอยากเห็นหน้า
ก็อีกสามเดือนออกแน่อีแท็ก ใช่ไหม
ก็แสดงความยินดีเยอะแยะใช่ไหมคุณแม่

เขียนมาอย่างนี้เลย คนนี้คงยากจริงแล้วตอน
เพราะว่าผู้หญิงคนนี้โคตรอดทนมาหลายปีมาก
ในระหว่างที่แท็กไปแลด
เขาก็ลอยแท็กกลับมานะคนเนี้ย เออจริงๆก็ตอนนั้นน่ะก็ที่มาคบต้นหอมตอนนั้นเขาก็คบนี่มาก่อน เขาคบกันมาก่อนต้นหอมอีก อดทนกว่าไอ้หอมเหรอ แต่วันนี้เขามีประเด็นเรื่องที่ว่ามีน้องอะไรนะ นี่ชื่อน้องอะไรวะไม่รู้ดิ น้องชื่อ ฝรั่ง ฝรั่ง นี่ที่เขาเขาที่ ของแม่มดอะค่ะ อยู่ไหน มีมีของมดแต่ว่านี่แต่แท็กเขาก็แบบว่าสวนกลับไป
ระวังตำรวจจับนะ นาง ว่าอย่างนั้น นะ คุณ แท็กก็ไปตอบว่า ตอบว่า

เขาเลย ยังไง ก็อย่าง อ้าวแล้วทำไมไปนั่งราวบันไดอย่างนั้นเดี๋ยวก็รูดลงมานะ เจ็บนะ คุณ แท็กพระรันยู
ข่าวก็ถามเขาบอกว่าเดี๋ยวเสียลุคแบดบอย

ผมกลัวเขาจะรูดลงมาเดี๋ยวเขาจะเจ็บ ไม่
ไรไม่เขาเขาเหล็ก

โรคตาล็อกกี้ยังแชร์โพสต์เมื่อสองปีก่อนว่า
ความรักเท่ากับส้นทีน

จนเพื่อนต้องเข้ามาให้กำลังใจกัน
นางเป็นอะไรนางคงเฮิร์ตหนักอะเนาะ
ฉันว่าคืออีแท็กเวลามันคบมันเอาตรงๆอย่างที่รู้มัน ปุ๊บปั๊บไป มันคือแท็กมันหล่อมันเป็นคนมีเสน่ห์
มันคุยไปเรื่อยอะ มันคุยไปเรื่อยเรา

เจอใครก็ไปหอมแล้วอย่างเงี้ยคือ เพศทางเลือกกระเทยที่ฟิน

ดูสายตาดูสายตาดูสายตานี่สายตาเห็นไหม ลีลีลีเลเลเล

ก็ทั้งภาพของลูกตาลที่ใส่เสื้อลายพางพร้อมสเตตัส
จ้างเป็นแฟนคิดแพงไหมคะอย่างนี้

หรือภาพแบบลูกตาในสนามบินแท็กก็จะเข้าไปคอมเมนต์ว่ามานี่มา
แล้วลูกตาก็บอกว่าอยู่เชียงใหม่กลับเมื่อไหร่จะไปหานะนี่ไง
จะไปหานะชะนีบอก
แต่ความเผือกยังไม่ทันแองจี้เธอสารแหน่เนาะ

ดูเหมือนไฟที่เพิ่งจุดติดเนี่ยก็ถูกดับไปแล้ว
เมื่อล่าสุดสิบมกราลูกตาลร็อกซี่เธอ ได้ออกมาโพสต์ข้อ

ไม่ได้มาจากฝั่งตานแน่นอน

เนี่ยเขาบอกตานขอความเห็นใจให้กับตานด้วยนะครับหรือก็ให้เห็นใจทางฝั่งของพี่เขาด้วยนะคะ
ตอนนี้ตานยินดีกับพี่เขามากจริงตานอยากให้เรื่องนี้จบอย่างสงบ
แล้วก็อยากให้ทุกฝั่งนั้นมีความสุขที่สุดนะคะขอบคุณที่อ่านแล้วก็รับฟังนะคะ อืม อุ้ย ซ้อนสามนะ เห็นไหม อาจจะมีอีกก็ได้เธอ เขาบอกพริตตี้เสียใจเยอะนะ โอ้ยไม่สามหรอกมันก็ไปร้อนสิบร้อนยี่สิบหรือเปล่าเราจะไปรู้ได้ไง เดี๋ยวต่อไปนี้เนี่ยแท็ก
คงเหมือนกับหนุ่มใช่ไหมคือสงบ อ้าว แล้วจะเกี่ยวอะไรกับหนุ่มเนี่ย เหมือนกับสอนรามอะไรอย่างนั้นแต่หนุ่มสอนรามเออ นั่นแหละทั้งตระกูลแหละ โอ้แต่ตอนนั้นซันนี่ก็อู้แต่ซันนี่ก็งงซันนี่เจอหน้า หนุ่มไป ซันนี่ยูโฟเหรอซันนี่ไหน

ซันนี่ไหนเธอถามได้ไงซันนี่ไหน
เออสุวรรณสุวรรณเนธานนท์

อ่านไปอีกไป

นี่ไงสวัสดีครับ

สวัสดีครับ ครับ

ออกรายการสดอยู่อีผี ผมไม่ได้ถามอย่างนั้นผม
เขาว่าไปคบกันยังไงนานหรือยังอะไรอย่างนั้นความหมายอะ สักสักพักหนึ่งแล้วครับพี่สองสามปีแล้วครับ อ่า แสดงว่าผู้หญิงคนนี้เกิดเลิกเลิกเลิกเลิกดี
เลิกเลิกดีๆกี่รอบอะ อะไรไม่มีก็คุยกันไปเรื่อย เออ ไม่คุณแท็กแล้วคุณชวนคุณก๊อฟเบญจพลเข้าไป

คุณคุณคิดอะไรอยู่ฮะ ทำไมถึงชวนคุณก๊อฟเบญจพล อะไรนะครับ คือผมจะควรจะชวนพี่หนุ่มแล้วแต่พี่หนุ่มไม่ว่าง อืม โอ้ยจะชวนกูทำไม แล้วมดดำล่ะฮะ มดดำมดมดดำไม่ว่างครับมดดำบอกว่าน้องวันอยู่กับผู้ชายครับ สาร อย่ามา
มีผู้หญิงออกมาพูดว่าเคยเป็นแฟนแกอยู่ มันจะจบลงยังไง เออก็จบมันมันไม่มีอะไรเลยพี่มันไม่มีอะไรเลยครับ ก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมก็จะไปเอ่อเจอพี่พี่พี่พี่ที่ตึกแกรมมี่ครับ ครับผมสิบเอ็ดโมง เออ เออ สิบเอ็ดโมง หลังจากนี้อะคนที่เขาติดตามข่าวอืมอืม
ก็ขอแสดงความยินดีอยู่ด้วยสรุปลูกผู้หญิงผู้ชายอะ

นะครับ ก็คือทั้งสองครอบครัวก็รู้จักกันไปมาหาสู่กันนะครับผมแล้วก็คิดว่ามันถึงเวลาแล้วมาถึงเวลา
ทุกคนก็พร้อมแล้วทุกอย่างก็พร้อมแล้วก็ไม่มีไปเลย

เพราะเราก็โตโตกันแล้วพี่มีความรับผิดชอบกันหมดแล้ว อ่า แล้วพรุ่งนี้จะแถลงข่าว
น้องเบลออกมาแถลงข่าวด้วยไหม น้องเขาทำงานครับพี่เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมลุยเองครับพี่ อ๋อก็คือน้องก็ทำงานอยู่ที่
ทศภาคเนี่ยนะฮะ แล้วก็อยากจะบอกอะไร อืมอืมอืม
ติดตามข่าวนี้อยากจะบอกอะไรถึงทุกคนไหม ก็อยากจะขอบคุณคนที่ให้กำลังใจครับพี่นะครับผมแล้วก็ถ้าอยากรู้เรื่องราวอะไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมคงพูดกับพี่ๆนักข่าวแล้วก็ให้ทุกๆคนได้รู้ครับพี่
โอเคนะครับขอบคุณมากเลยครับ

เออก็ได้เปิดใจคุณแท็กสักนิดสักหน่อยก็ยังดี
นะครับคุณพระดำคุณไม่คิดจะมีลูกมีลูกมีเมียบ้างเหรอ?

คุณต้องมีลูกนะคุณต้องมีลูกนะจริง
หลานฉันน่ารักพอแล้ว
ไม่คุณต้องนั่นบ้างนะ น่ารักมาก
คุณทำเป็นไหม เหรอ เดี๋ยวสอนให้ ไม่เป็น เออหนุ่ม จะสอนเขาเหรอ
ถ้าสมมติอย่างฉันไปมีมีเมียนะมันแปลกถ้าวันหนึ่งเธอมีผัวนะฉันจะหัวเราะให้อายุเธอขนาดเนี้ย
อีแท็กมันยัง เขาเรียกว่าเชิญเทิร์น พักก่อนพักก่อนเดี๋ยวกลับมาใหม่ เอาละครับใคร

แบ็คพิงค์นั้นเดินทางมาเปิดคอนเสิร์ตในไทยนะครับซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่สิบสาม สิบ
เอ็ดถึงสิบสาม มกราคมนี้นะครับคุณผู้ชม และงานนี้นะครับน้องลิซ่าแบล็คพิงค์สาวไทยหนึ่งเดียวของวง นี่ไง
เดินทางมาไทยนะครับเพื่อเปิดคอนเสิร์ตในครั้งนี้ด้วย
นี่แต่ด้วยความที่น้องลิซ่าเองนะครับเป็นคนบุรีรำแล้วก็เมื่อมี
เวลาอันน้อยนิดนะครับน้องก็เลยเดินทางกลับไปเยี่ยมบ้านเกิด
โดยที่ตอนไปนะครับน้องลิซ่าเนี่ยนั่งเครื่องบินไป
แต่ตอนขากลับไม่นั่งไม่นั่งเครื่องบินกลับนะฮะเดินกลับ
เธอนั่งรถทัวร์กลับ เธอน่ารักมาก
คืออย่างนี้มีสมาชิกทวิตเตอร์รายหนึ่งนะครับเขาได้มีการทวิตภาพของน้องลิซ่าเนี่ยแหละฮะ
พร้อมกับระบุบอกว่าภูมิใจในตัวเด็กคนนี้จริง
ถึงจะดังขนาดไหนนะครับก็ไม่เคยลืมตัวเอง
คิดถึงตอนมาบุรีรำน้องมารถบขศอาแก
นี่นะฮะทั้งที่มากับเครื่องบิน
ก็น่าจะสะดวกกว่าแท้นะฮะ
เด็กคนนี้ติดดินแล้วก็มารยาทดีมากๆจะร้องไห้ จะร้องไห้ นะครับคือ
น้องลิซ่าเนี่ยเป็นคนที่แฟนคลับในประเทศไทยเยอะมาก

เยอะมากแล้วก็ทั้งต่างประเทศก็เยอะมาก

ขึ้นมาเป็นอันดับสี่ของโลก

เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยว่าแฟนรักเขาเยอะมาก

เอาจริงแล้วลิซ่าเพิ่งรู้เหมือนกันว่าอ๋อนางเป็นคนบุรีรำ

นางไปตามฝันได้ยังไงพี่หนุ่มถึงขนาดนั้น

เหมือนแบบเป็นพี่หนุ่มก็บอกเราเคยเจอเขาด้วยนะ
แต่ผมผมผมเคยคุ้นอะเหมือนกับ
เหมือนเรามาตอนนั้นเขามีประกวดทางช่องเก้า
แล้วก็ปุ๊บนั่นอะพวกเนี้ยทั้งทั้งแบมแบมทั้งลิซ่าเขา
เขาเคยมาประกวดอย่างนี้กันหมดเลยนะเขาบอกอะ
กว่าอ้ำแล้วเหรอ เยอะกว่าอ้ำไปแล้วเหรอ คือมากกว่าอ้ำ แต่ถ้าเกิดว่าแต่แต่ของน้องเนี่ยเขาจะเรียกว่ารวม เออเป็น worldwide แต่ของอ้ำเนี่ยเขา เอ่อของของเขาเป็นอินเตอร์นะครับ Worldwide เขาเป็น international ไปแล้ว
แต่ว่าก็ถือว่าเป็นคนที่เป็นเด็กผู้หญิงที่ทรงอิทธิพลคนหนึ่งเหมือนกันนะฮะในใน
คนที่นิสัยดีนะเป็นน้องที่เป็นเป็นเด็กที่น่ารักอืม
ผมแดงอย่างนี้ไงคุณแม่ แล้วลิซ่าไปกินอะไรมาแก

มันจะเป็นไปได้ยังไงรู้ไหมว่าบัตรคอนเสิร์ต
เปิดแล้วเปิดอีกวันนั้นถามคุณกึ้งเนี่ยแหละ

ตอนนี้เต็มที่ได้กี่รอบสามใช่ไหมน้องรู้สึก

แล้วบัตรที่คนรอที่จะซื้อ
อีกเก้าหมื่นใบ

ในหนึ่งคณะ ใช่ค่ะในวงมีสี่คน ใช่มีสี่คน

โอ้โหต้องมีวินัยมาก นางว่านางมาจากบุรีรัมย์
นางไปถึงเกาหลีได้ยังไงเนอะ
อยากจะรู้จริงเออไม่เคยรู้จริงว่านางเป็นถึง

การประกวดเวทีอาจจะมาจากเดอะสตาร์บ้างก็มีเหมือนกันนะหลายคนนะ เข้ามา คือแบมแบมเขาทำเพื่อแม่เขานะ
คุณพ่อน่าจะเป็นคุณหมอหรือเปล่าหรือเป็นวิศวะ รู้สึกว่าเขาจะเข้าใกล้ๆกัน

ไม่เขาบอกมันเริ่มมาจากโครงการที่ตอนนั้นช่องเก้าทำ

สักจุดหนึ่งแล้วมันก็เลยเป็นจุดประกายให้

แต่เด็กสองคนนี้ทั้งแบมแบมทั้งอันนี้เหมือนแบบตาม ไม่เขาไปประกวดแล้วก็มี
มีคนเกาหลีเขาเห็นเป็นแมวมองเขาเลยมาติดต่อติดต่อแล้วตอนแรกของแบมนี่ก็คือ
ตอนแรกก็ยังยังไม่ไปนะ เออแต่พอตอนหลังเขารู้สึกว่าเออเขามันถึงเวลาที่เขาต้องทำแล้ว อ่า
เขาก็ต้องตามความฝันให้แม่เขาให้ตัวเขาอะไรอย่างนี้
เคยสัมภาษณ์แล้วในสามแซ่บ

ฝนธนสุนทรนางเข็ดแล้วนะนางบอกอย่ามาชวนอีกนะฮะ

คือเรื่องของเรื่องนางก็บอกว่าเนี่ยกุมารทองหายโชค
แล้วก็กุมารทองอำนวยความสะดวกในชีวิต

ฝนก็บอกอยากจะแบบว่าให้กุมารทองไปเกิดได้แล้วเพราะอยู่กับเขามานานแล้ว
แต่น้องไม่ไปแถมยังชวนเพื่อนมาอยู่ที่บ้านอีกด้วย
ก็คือชวนกุมารทองมาอยู่ที่บ้านอีกด้วย
เรื่องราวลี้ลับนี่ปรากฏว่าถูกวิพากษ์วิจารณ์หนักมาก
ทำนองว่าทำไมนางงมงายขนาดนั้น
แถมยังมีหลายรายโทรมาขอหวยกันจนนางอยู่ไม่ได้
นางอยู่ไม่ได้นางบอกโอ้โหแบบ
ชีวิตจะต้องมาวุ่นวายกับการรับโทรศัพท์คนขอหวยเยอะมาก

มีกระแสว่าฝนโง่งมงาย

นะถามเรื่องความเชื่อลี้ลับบ้างว่าฝนเป็นคนสิ่งนับถือสิ่งศัก
ด้วยปัญญานะคะเคารพด้วยปัญญามิ

ไม่ได้ทำอะไรเลย ฝนศาสนา

โอปอลวันเกิดตอนนี้ก็อายุสามสิบหกเข้าไปแล้วเนาะทุกๆปีเนี่ยนะฮะเขาก็อยู่กัน
คบกันเนี่ยนะเป็นครอบครัวสี่คนเนี่ยลูกก็สองคนอรินอรันเนี่ยนะคะสุดท้ายเนี่ย
ฉันอยากเห็นจังเลยมีภาพไหมที่เขาซื้อให้
นี่หมอโอก็บอกเป็นของเล็กน้อยเท่านั้นแหละครับ
เขาชอบเพชรงั้นปีหน้าเอาเพชร
พรุ่งนี้หกโมงเจอกัน

สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีฮะ สวัสดีค่ะ